ไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้น่ากลัวจริงคุณผู้ชมฮะ

สาวประเภทสองคนนี้นอนอยู่ดีในห้อง

มีคนมาคล่อมร่างเธอ

แล้วก็เอามีดมาจี้เธอบอกให้ส่งทรัพย์สินมา

แต่เธอสติดีรอดมาได้แต่รอดได้อย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตำรวจสพบางพลีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่ห้องพักชั้นสองของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง

ริมถนนเทพรัฐตำบลบางฉลงครับ

เดี๋ยวนะดูประตูก็แข็งแรงดีนะ

ไปได้ เนี่ยไอ้ระเบียงหลังเนี่ย
แล้วสาวประเภทสองคนที่ประสบเหตุ
อายุยี่สิบสามปีเธอบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาด้วยนะครับ

เหตุเกิดประมาณตีสามของวันที่สิบเอ็ดเมษาคือคืนวันอาทิตย์ครับ

คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนี้เราจำลองให้ดู

นี่ขึ้นมาจากไหนไม่รู้นะขึ้นมาคร่อมร่างเธอ
เอามีดจี้คอด้วยนะครับ
นี่ปีนเข้า มาแล้วปีนเข้ามาแล้ว ปีนมาจาก ทางหน้าต่างครับ น่า กลัว อ๋อ มาจากระเบียงอืม
แล้วก็บอกเลยมีอะไรส่งมาให้หมดเลย
เธอก็หยิบเงินไปให้สองร้อยบาทเพราะว่าคนร้ายเนี่ยบอกด้วยนะขู่ด้วยนะ
ถ้าไม่ส่งมาเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาจะตามเพื่อนมาอีก
เธอก็เอาสองร้อยไปให้แล้วก็ส่งมือถือไปให้ด้วย

คนร้ายถามว่าเธอใช่สาวประเภทสองหรือเปล่า

เดี๋ยวพอถามแล้วรู้ว่าเป็นสาวสองปั๊บ
รู้สึกเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา
อยากจะมีอะไรด้วยแล้วก็บอกให้ผู้หญิงถอดเสื้อเลย
ผู้หญิงออกอุบายว่างั้นเดี๋ยวหนูขอหาถุงยางก่อน

วิ่งหนีออกมาจากห้องขอความช่วยเหลือทันที
แล้วถามว่าเอ้าแล้วเธอไปขาเจ็บได้ไงอ๋อ

ครับระหว่างวิ่งหนีเนี่ยเธอพลัดตกบันไดข้อเท้าขวาก็เลยพลิก

พอกลับเข้าไปในห้องพบว่าคนร้าย
หนีออกไปทางระเบียงหลังห้องแล้วครับ
อยู่ตลอดว่าเร็วรีบๆเพื่อนรออยู่ข้างนอกพอได้จังหวะหนูก็แบบคว้ากุญแจใส่เสื้อผ้าแล้วก็วิ่งออกจาก
ต้องชื่นชมนะครับว่าไหวพลิบดีและสติดีมาก

ส่วนตำรวจครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวระเบียงทางเดินหน้าห้อง

คนร้ายคงปีนมาจากทางระเบียงหลังห้องนี่แหละ

เนี่ยตรงนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ เออเป็นไปได้นะฮะ
ตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายแล้วครับ
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวไปก่อเหตุห้องอื่นอีก
หรือว่าไปตึกอื่นอีกเนี่ยน่ากลัวนะฮะ
นี่ดูลักษณะของตึกภายนอกเนี่ยก็ดูแบบดูปลอดภัยนะ

จะไม่คิดหรอกฮะว่ามีคนปีนขึ้นมาจากระเบียง